ไม่ว่าคุณจะเดินไปไหนสายตานับร้อยคอย
จดจดจ้องจ้องคุณ อยากรู้ไหมฮะ ค่ะ
สายตานับร้อยเป็นสายตาของใครไปดูกันนะฮะ
ตัวอะไรฮะคุณผู้ชมฮะ บางคนกลัวจิ้งจกมากๆ จิ้งจก
ปิดตาไว้ก่อนฟังผมเล่าอย่างเดียวก็ได้นะฮะเผื่อว่ามันจะเกิดขึ้น
ที่บ้านของคุณโอ้โหเนี่ยจิ้งจกกี่ร้อยตัวคุณลองนับ
คุณคุณจะบอกให้ทีมงานกราฟิกของเรานั่งนับนะ
จนตั้งแต่ข่าวเช้าจนถึงข่าวเที่ยงอะคือนับได้แค่หนึ่งร้อยสิบแปดอะ
นี่ความพยายามของทีมงานเราเหรอ ใช่ค่ะไอ้ที่วงวงตัวเลขเนี่ย
คือทีมงานนั่งนับนับนับนับนับหยุดอยู่ที่ร้อยสิบแปด
ถามว่าหมดยังยัง ยังไม่หมด โอ้โห งานสิ้นปีรับโบนัสเนี่ย
กี่ร้อยฮะทีมงาน ได้ได้ร้อยสิบแปดอยู่ล่าสุดแล้วยังนับไม่จบไง
ร้อยสิบแปดตัวครับจิ้งจกฮะไต่ตามฝาผนังตามพื้น
ตามอะไรนะคุณนะเมื่อกี้เตียงเหรอฮะอยู่ในบ้านตรงนี้คุณ
เห็นแล้วก็ขนลุกขนพองนะฮะผู้ใช้ติ๊กต๊อกนะฮะ
ท่านหนึ่งนำคลิปนี้มาโพสต์ไว้พร้อมข้อความบอกว่ามีสายตาร้อยคู่แอบมองอยู่นะจ๊ะ
และทำไมรู้สึกเหมือนมีสายตาเป็นร้อยคู่กำลังจ้องมอง
ดูแล้วจะหนีไปทางไหนก็หนีไม่พ้นสายตาเหล่านี้
ผู้เข้ามาชมคลิปบอกว่าจิ้งจกเหล่านี้มารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายได้อย่างไร
บางคนบอกว่าถึงจะไม่กลัวนะแต่ถ้าเจอเป็นร้อยตัวแบบนี้ก็ต้องวิ่งเหมือนกันนะฮะ
บ้างก็ว่าคุณถูกยึดบ้านเอาไว้หมดแล้วจิ้งจกมายึดบ้านไว้หมดแล้ว
เอ๊ะทำไมมันถึงเกิดการรวมตัวหรือว่าเกิดขบวนแห่จิ้งจกได้คุณอริยา อื
ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนเหมือนกันแต่ถ้าเกิดเอาจริงนะคนที่เขากลัวเนี่ยแค่ตัวเดียวเขาก็วิ่งแล้วนะและนี่มากันแบบเป็นร้อยอะ
แต่คราวนี้มันโผล่มาทีเป็นร้อยตัวได้ไงหรือแถวนี้แมลงเยอะ
อาจจะมีแมลงเยอะอะไรก็ได้นะมันมากินเหยื่อกินอะไรหรือเปล่า
วงศาคณะญาติเขาครอบครัวใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราไปครอบครัวใหญ่